น้องแอร์หายไปอย่างปริศนาแปดปี

ก็คือน้องแอร์จริงนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องขยายผลต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะครับ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้
สงสัยคนใกล้ชิดน้องแอร์ทั้งหมดสี่คน
เป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองนะครับ
วันนี้ตำรวจเนี่ย ได้ให้ญาติคนสนิทของน้องแอร์

มาสอบปากคำมาให้ข้อมูล
นี่ฮะ เธอบอกเธอสงสัยผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่กับแอร์เป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่แอร์จะหายไปเลยแปดปี

ตำรวจเชิญเฟิร์นมานะฮะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแอร์นะครับ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพท่าเรือที่พระนครศรีอยุธยา
เฟิร์นให้ข้อมูลกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
หลังจากที่มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เธอบอกว่า เรื่องประเด็นสงสัยเนี่ยเธอสงสัย เรื่องคนที่อยู่คนสุดท้ายกับแอร์ก่อน
แอร์จะหายตัวไปแล้วมาเจอศพในวันนี้ซึ่งผ่านมาแปดปี
เฟิร์นบอกว่าก่อนหน้านี้แอร์เลิกกับสามีเก่าซึ่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
หลังเลิกกับสามีเก่า มีผู้ชายมาติดพันแอร์อยู่สองคน
คนแรกเนี่ย ชื่อต้นนะอันนี้เป็นชื่อสมมุตินะฮะ
ซึ่งคนนี้มีเมียแล้วนะ จากนั้นแอร์ก็แอร์กับต้นเนี่ยก็ ที่คบกันเนี่ยนะฮะ
แล้วมีลูกกันหนึ่งคนเนี่ยแต่ฝ่ายชายมีพฤติกรรมชอบทำร้ายแอร์
โดยเฉพาะตอนที่แอร์ท้องห้าเดือนนะฮะ ต้นเคยทำร้ายแอร์ด้วยการเตะท้องนะครับ
เพื่อจะให้แอร์แทงลูกแต่แอร์ไม่แทงนะ
ส่วนอีกคนนึงชื่อแบงค์ที่เฟิร์นบอกเฟิร์นสงสัยนะครับ
เป็นผู้ชายอีกคนที่มาติดพันธุ์นะและคนสุดท้ายที่ติดต่อกับแอร์
ก่อนที่แอร์จะหายตัวไปด้วยและแบงค์ก็มีเมียแล้วเหมือนกัน
วันที่แอร์หายตัวไปนะครับ เฟิร์นบอกว่ามีผู้ชายขับรถกระบะ
แต่งซิ่งคันสีส้ม มารับแอร์ที่บ้านเกิดที่ลบบุรี
โดยแอร์บอกกับเฟิร์นว่า ให้ออกไปส่งหน่อยมีคนมารับ
เฟิร์นเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นเห็นแบบไกลนะ
ก็เลยจำหน้าตาไม่ได้แต่รู้ว่าไม่คุ้นหน้าไม่รู้จักมาก่อน
ครอบครัวสงสัยเพราะนี่คือคนสุดท้ายที่มารับแอร์ที่ได้ติดต่อกับแอร์
ซึ่งเธอบอกเธอมาทราบตอนหลังว่า ก็คือต้นนะ
แล้วก็มาได้ข้อมูลว่าต้นเองก็มีภรรยาอยู่แล้ว
โดยทางญาติของแอร์เนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่ยังติดต่อกับแอร์นะ
ขณะที่แอร์ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าหากไม่ทำร้ายแอร์จนเสียชีวิตเนี่ย
ก็อยากให้เขาออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อย่างที่บอกถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงก็อาจจะแบบ
ถ้าเห็นเขาเขาต้องเห็นข่าวอยู่แล้ว
ก็อยากให้เขาเดินทางมาให้ปากคำหรืออะไรอย่างนี้ที่โรงพักก็ได้
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจถ้าแบบเขาไม่ได้ทำหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ แล้วตัวบุคคลคนนั้นนะคะที่ผ่านมาเราเคยเจอหรือมีการพูดคุยกับเขาไหม เคย
ไม่ไม่เคยค่ะเคยเจอแค่ครั้งเดียวกับตอนที่ออกไปรับพี่สาว
ตอนที่เขามาส่งหน้าบ้านนะคะแค่ครั้งเดียว
ใช่ อืมไม่ไม่เคยพูดคุยกันเลย
ไม่เคยค่ะอยากรู้เหตุผลว่าทำไปทำไม
ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนั้นอยากรู้เหตุผลมากเลยว่า
จุดไหนที่มันถึงแบบเป็นจุดแตกหักที่ต้องทำร้ายร่างกายกันจนถึงแบบเสียชีวิตอะค่ะ
แนวทางการสืบสวนของตำรวจอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องชุดที่เจอตอนที่เจอร่างของน้องแอร์นะฮะ
นี่ฮะ ไปเจอในน้ำนะ ท่านผู้ชมครับจากการสอบถามครอบครัวพบว่า
ตอนอยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ย เท่าที่จำได้แอร์ไม่เคยมีชุดแบบนี้นะฮะ
ที่เจอที่ตอนเจอศพที่ติดอยู่กับศพนี่นะฮะ
ดูจากภาพถ่ายของแอร์ในแต่ละชุดตอนที่ยังมีชีวิต
แอร์จะชอบใส่เสื้อผ้า แบบแฟชั่น สีสันสดใส
ญาติยืนยันว่าชุดสุดท้ายที่แอร์ใส่ออกจากบ้านที่มีคนมารับ
เป็นเสื้อแขนยาวเป็นผ้าร่มสีดำกับกางเกงผ้าร่มสีดำ
แต่ชุดที่เจอที่ร่างของแอร์ในวันที่เจอศพเป็นเสื้อยืดลายขาวดำ
ซึ่งพ่อกับแม่และญาติญาติยืนยันว่าไม่เคยเห็นแอร์ใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะฮะ
เลยคาดว่าจะเป็นเสื้อของคนอื่นเป็นบุคคลที่สามหรือเปล่า
อาจเป็นเสื้อของผู้หญิงคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
แล้วใครเอามาให้แอร์ใส่ อ่า หรือแอร์หายไปคือมาเจอศพคือหลังจากนั้นแปดปีอะ อืม
เลยไม่รู้ว่าตั้งแต่ออกจากบ้านวันนั้นแอร์อาจจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงหรือไปซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือเปล่า
ไม่ไม่เลยค่ะ หนูคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าใช่ ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็น ใช่เพราะว่าไม่เคยเห็น อาจจะแบบเป็นชุดใหม่ที่มันออกไปแล้วไป
ซื้อมาอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ แต่ตอนที่อยู่กับเราไม่เคยเห็นชุดนี้ ใช่เพราะ
ก็คือเรื่องชู้สาวกับเรื่องลักทรัพย์นะครับ

เพื่อขยายผลหาว่าใครที่ก่อเหตุทำร้ายแอร์จนเสียชีวิต
บรรยากาศงานศพที่น้องแอร์นะครับบ้านเกิดที่ลบบุรีนะครับ
แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ตอนนี้นะครับ
ทางครอบครัวเชื่อว่าน้องแอร์คงรับรู้แล้วว่าพ่อกับแม่
ได้รับกลับบ้านมาแล้วเมื่อคืนเป็นงานสวดศพคืนแรกนะครับ
และทุกคนเมื่อคืนนี้นอนที่วัดกันหมดเลยนะ ก็จะมีแอมพี่ชายของแอร์
ที่กลับไปนอนที่บ้านช่วงดึกนะฮะเพราะว่าต้องมีคนไปเฝ้าบ้าน
บอกได้ยินเสียงหมาเห่าหอนนะ ที่บ้านนะเมื่อคืนนี้นะ
ก็เลยเชื่อว่าแอร์น่าจะกลับมาที่บ้านแต่อาจจะยังเข้าบ้านไม่ได้
แม่ของน้องแอร์บอกว่าจนถึงตอนนี้ แม่กับครอบครัวยังกังวลเรื่องคดี
ว่าจะจับคนก่อเหตุที่ทำร้ายแอร์ได้หรือเปล่า เพราะมันล่วงเลยมายาวนาน
ถึงแปดปีพยานหลักฐานหลายอย่างไม่หลงเหลือ แต่ก็อยากให้ตำรวจสืบสวน
จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
มาก แล้วน้องแอร์มาเข้าฝันมั้งไหมครับแม่ไม่มีจ้ะ